คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้คือคดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่เพชรบุรีที่สามีอะค่ะเอาปืนจ่อหัวภรรยาแล้วยิงภรรยาทั้งๆที่ภรรยาเนี่ยท้องเก้าเดือน
แล้วสามีที่ก่อเหตุเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยพอก่อเหตุเสร็จพาภรรยาไปโรงพยาบาลหัวหินอ้างว่าภรรยายิงตัวตาย
สุดท้ายครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่ามันไม่ใช่อะไม่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตายตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็เนี่ยแหละสามีก่อเหตุ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าเรื่องนี้ได้รับความเป็นธรรมทางคดีแล้วเพราะว่าอัยการสั่งฟ้องแล้วก็เลยมีการชาปนกิจผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวรุ่งทิพย์แสงจันทร์อายุ ยี่สิบเก้า ปี ตอนเสียชีวิตคือท้อง เก้า เดือนนะคะ ได้มีการประกอบพิธีฌาปนกิจศพแล้วค่ะ ที่ตำบลเขาลูกช้างอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ได้มีการนำศพทารกที่อยู่ในครรภ์เก้าเดือนนะคะ แยกออกมา ประกอบพิธีฝังในป่าช้าข้างวัด เนื่องจากตาม
ความเชื่อโบราณอะนะคะก็ควรจะทำพิธีลักษณะแบบ นี้ทาง ครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอก ก็มีหมอปลามีพระมหาไพรวันเดินทางไปประกอบพิธีให้ ด้วย หมอปลา ขุดหลุมให้แล้วก็ขอซื้อที่บริเวณนี้ให้กับน้องคนละหนึ่งบาทเพื่อเก็บร่างน้องเป็นลักษณะ ของ เป็น ความเชื่อ นะคะ ขุดหลุมไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหมหลบหลบหลบ หลบหลบหลบ วางเดี๋ยวผม นิมนต์หลวง หลวงหลวงพี่ ยะถา ครับ
ญาติญาติและคนใกล้ชิดก็มาแสดงความเสียใจ พี่สาวร้องไห้ตลอดเวลาตอนที่ทำพิธีฝังศพหลาน
ส่วนของน้องเนี่ยหลายคนถามว่า ทำไมถึงไม่เผา ไปกับแม่
ผมอธิบายตรงนี้ว่า คนที่ตายท้องกลมนะ
คนที่ตายท้องกลมนะครับ หรือแท้งเนี่ย
ปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่เผาโดยเฉพาะตาท้องกลมเนี่ย
เราต้องเอาร่างน้องเนี่ยต้องทำพิธีตัดสายสะดือ แม่กับลูกให้แยกจากกัน
เพื่อไม่ให้แม่กับลูกเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดอาถรรพ์เกิดความเฮี้ยนที่ไปเช่ารังฟานคนอื่นเขา
นี่นะคะก็เป็นความเชื่อลักษณะของการตายทั้งกลมเนี่ยนะคะ
เขาก็เชื่อว่าจะต้องมีการประกอบพิธีทางศาสนาในลักษณะแบบนี้
ตอนนั้นหมอปลาก็เคยไปช่วยคือเอาศพเด็กออกจากศพแม่
เฉิดโฉมคำตันอายุสี่สิบห้าปีบอกว่าอายการมีคำสั่งฟ้องแล้วนะคะ
ครับ นายชัยราชวัฒน์เพ็งสว่าง เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พี่สาวของผู้เสียชีวิต
ก็เลยมองว่าได้รับความเป็นธรรมในกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายแล้ว

เลยตัดสินใจเผาศพน้องสาว
นี่นะคะก็คิดว่า
ก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการประกอบพิธีได้นะคะ
แต่พี่สาวบอกว่าก่อนที่จะเผาศพอะค่ะ
เมื่อคืนนี้มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นคือหมาหอนทั้งคืนเลยแล้วแม่ก็ฝันเห็นน้องสาวกำลังเลี้ยงลูกอยู่ในบ้าน ก็เลยเชื่อว่าน้องสาวน่า
ไปสู่พบภูมิที่ดีแล้วนะคะหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
พี่สาวบอกว่าได้ข้อมูลมาว่าตัวนายชัยราชวัฒน์ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไปบวชอยู่ แต่ถึงแม้ว่าไปบวชมันก็ไม่สามารถลบล้างความโกรธ ครับ
ความเสียใจของครอบครัวเธอได้นะคะทุกเรื่องไปว่ากันในชั้นศาลค่ะ
ตัวไปเขาก็บวชเลยค่ะ แล้วก็ ตำรวจที่ชะอำเขาก็บอกว่ารู้ไหมว่าตอนนี้เขาบวชอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ได้แบบนั้นหมอปลาเป็นคนแนะนำนะคะบอกว่าให้แยกแม่เผาให้แยกลูกออกมาไปฝังดิน
เพราะว่าเด็กฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น ค่ะ ถ้าเกิดทางครอบครัวเราเผามันก็จะ
ทางครอบครัวก็จะเดือดร้อนจะไม่เป็นสุขกันอะไรอย่างนี้ค่ะ